ให้อ้วนกินโรตีไหมล่ะ แล้ว กินสิคะ
มันอร่อยอีกด้วยพาไปกินที่จังหวัดเชียงใหม่
เจ้าเด็ดเลยจ้า นี่นี่นี่ร้านนี้เห็นร้านโรตีเล็กๆแบบนี้บอกเลยความอร่อยเขาไม่เล็กนะครับ นี่เป็นความอร่อยระดับตำ ไม่เล็กนะครับร้านนี้
ร้านตั้งอยู่ที่หน้าวัดมหาวันถนนท่าแพร
ตำบลช้างม่อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ร้านโรตีป้าเดย์เนี่ยเขามีทีเด็ดที่ความอร่อยอยู่ที่แป้ง
แป้งโรตีของเขาหอมกลิ่นเนย

ถูกทอดกรอบแบบได้ที่

ไส้ไข่ไส้แยมไส้ช็อกโกแลตแล้วไส้อะไรอีกนะ

อยากไปลิ้มลองความอร่อยกันนะครับ
หนังสือพิมพ์มาแล้ว หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็เคยไปทำข่าวมาแล้ว เออใช่ดิฉันก็เคยไปกินมาแล้ว เอ้า น้องใบตองเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปที่เธอนั้นไปทาน แต่ผมย้ำตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าว่าไปทานกันได้ที่ร้านแกเนี่ยนะครับร้านป้าเดย์จะตั้งร้านขายตั้งแต่ ไหนไหนไหน ค่ะ
โมงเย็นยาวไปจนถึงห้าทุ่มขายอยู่ตรงไหนย้ำอีกทีที่หน้าวัดมหาวันถนนท่าแพร
ตำบลช้างม่อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ทุกวันนะคะแล้วคนเยอะทุกวันจริงคุณผู้ชมห้าโมงเนี่ย
คนมารอต่อแถวแล้วแล้วในร้านนี้เขามีอีกอย่างหนึ่งนมแพะมีนมแพะค่ะ มีนมแพะขาย นมแพะ

ให้ดูหน่อยภาพบรรยากาศที่น้องใบตองเข้าไปที่เชียงใหม่
เขาไปบ่อยน้องใบตองเนี่ยแล้วดู
นี่เขาถ่ายเองนะ ถ่ายเองเนี่ยจากมือดิฉันนี่

แป้งเขาอร่อยมากคือมันจะกรอบนอกแล้วข้างในนุ่ม
มันจะไม่เหนียวคือทิ้งไว้นานก็ไม่เหนียว

ใครที่ชอบทานโรตีโอ้โห

เปิดทุกวันแหละอยู่ที่ตำบลช้างม่อย
ตรงนั้นคือเข้าไปในซอยแล้วก็มองเห็นชัดเจนเลยนะคะ